พรเกิดเหตุฆาตกรรมหมู่สี่ศพและทิ้งศพเอาไว้ในสวนยางนะครับ
อกจากนี้ยังมีหมาอีกหนึ่งตัวที่ถูกฆ่าด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเร่งตามตัวคนร้าย
เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาครับในพื้นที่ตำบลนาศักดิ์อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
ตำรวจสพนาศักดิ์รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตายสี่คนและมีหมาตายอีกหนึ่งตัวด้วย
ก็ไปตรวจสอบพบว่ามีคนไทยหนึ่งศพชาวเมียนมาอีกสามศพแล้วก็มีหมาอีกหนึ่งร่าง
ถูกทิ้งเอาไว้ในสวนยางครับสภาพศพเนี่ย
บางคนถูกยิงจนล้มในสภาพคือยังคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วเผา คืออำมหิตมากครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณสวนยางริมเขากลางป่า
ผู้ตายสี่ศพนั้นตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ
ศพแรกนายประยงอายุหกสิบเอ็ดเป็นเจ้าของสวนยางพารา
สภาพศพนั้นคือนอนหงายสวมกางเกงขาสั้นสีดำเสื้อเชิดลายสก๊อต
แล้วมีทางมะพร้าวปิดร่างอยู่คลุมร่างอยู่
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ลำตัวที่หน้าที่แขน
กว่า ยี่สิบ นัด นี่คือศพแรกที่เจอ
ถัดมาครับเป็นผู้ชายแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
สภาพนี่คือถูกเผา พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ดำเป็นตอตะโกเลย
แล้วมอเตอร์ไซค์ล้มทับร่างของผู้ตายคนนี้อยู่ครับ

นี่คือศพที่สองเป็นศพผู้ชายเหมือนกัน
ศพที่สามก็เป็นผู้ชายครับชื่อว่าในน้องรู้แค่ชื่ออายุ๓๓
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ท้ายทอยด้านซ้ายทะลุแก้ม

ศพสุดท้ายในเออายุห้าสิบ
สภาพคือถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ไทยทอยเช่นเดียวกัน
นอนตายอยู่ในบ้านนะครับคือเจอหน้าบ้านหนึ่งศพในบ้านหนึ่งศพ
อย่างที่บอกว่าสี่ศพที่พบเป็นคนไทยหนึ่ง
ก็คือนายประยงและอีกสามศพนั้นเป็นชาวเมียนมา
นอกจากนี้ก็เจอว่ามีหมาตายอีกหนึ่งตัวด้วย
เบื้องต้นทราบว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะหวาดระแวงกลุ่มของผู้ตาย
ว่าจะไปขโมยขี้ยางของคนร้าย
ปมเหตุอาจจะมาจากความหวงแหนในขี้ยางฮะ
กลัวถูกขโมย เพราะว่าสวนยางเนี่ยปลูกติดติดกัน
กลัวถูกขโมยขี้ยางแล้วเอาไปขายก็เลยใช้ปืนยิงตายทั้งเจ้าของสวน
ก็คือลุงประยงแล้วก็คนงานที่เป็นชาวเมียนมา
รวมทั้งหมาอีกหนึ่งตัวโอ้จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
จากนั้นขโมยรถของหนึ่งในผู้ตายก็คือรถของลุงประยงไปด้วยนะครับ
เห็นว่าเป็นกระบะแล้วขับหลบหนีไปทางสุราธานี
ก่อเหตุที่ชุมพรแล้วหนีไปซ่อนตัวที่สุราธานีครับ
ลูกชายของผู้ตายนายสุรชัยบอกว่าเมื่อวานช่วงเย็นโทรหาพ่อ
พ่อไม่รับก็ยังไม่ได้เอกใจเช้ารุ่งขึ้น
ขับรถมาเพื่อมาดูพ่อ ระหว่างทางเนี่ยเห็นทางมะพร้าว
ปิดคลุมอะไรสักอย่างสายตามันเหลือไปเห็น
แล้วรู้สึกเอกใจใจมันวิวก็เลยจอดรถดู
ปรากฏว่าใต้ทางมะพร้าวนั้นเนี่ยเป็นร่างของพ่อ
ครับ นายสุรชัยลูกชายของนายประยงนั้นบอกว่า
ไม่รู้จริงว่าคนร้ายเป็นใคร พ่อไม่ค่อยได้เล่าอะไรให้ฟัง
แต่เขาเคยได้ยินญาติญาติเนี่ยพูดกันว่า พ่อกับน้าที่ชื่อพันธุ์ทะเลาะกัน
พ่อทะเลาะกับน้าพันธุ์แต่ก็นานมาแล้ว
ส่วนตัวผมเองรู้จักนพันธ์ก็มานานเหมือนกันนะ
ก็ไม่รู้ว่าจะใช่นพันธ์หรือเปล่า
ส่วนกระบะตอนครึ่งสีบรอนทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์สองศูนย์เจ็ดห้าชุมพร
เห็นว่ากระบะคันนั้นคนร้ายเอาไปด้วยนี่คือสิ่งที่ลูกชายเล่าครับ

ชื่อว่านางสาวจันแรมอายุห้าสิบบอกว่าตัวเธอเนี่ยเชื่อว่าคนก่อเหตุ
น่าจะเป็นนายพันธุ์หรือว่านายประพันธ์นั่นแหละฮะ
เพราะเคยมีเรื่องกับพี่ชายเธอมาหลายครั้ง
จริงเนี่ยทั้งสองคนก็ปรับความเข้าใจกันแล้วนะ
คืนดีกันแล้ว ถ้าหากว่าในพันธุ์เขาทำจริง
ก็งงเหมือนกันไม่เข้าใจว่าทำทำไม

ที่คิดว่าน่าจะเป็นนายพันธุ์เพราะนิสัยนายประพันธ์เนี่ย
มีนิสัยอันทภาณชอบพกปืนชอบข่มขู่แรงงานต่างด้าว
มีแรงงานบางคนต้องหอบผ้าหอบผ่อนหนี
เพราะว่ากลัวถูกนายประพันธ์หรือนายพันธุ์ทำร้าย
รวมทั้งเขามีประวัติติดยาอีกด้วย
หลังก่อเหตุเนี่ยมันน่าเจ็บใจคือ
ฆ่าพี่ไม่พอฆ่าคนงานฆ่าหมาไม่พอ
ยังขโมยรถของพี่ฉันไปอีก
น้องสาวผู้ตายบอกแบบนี้ฮะ ว่า
ตอนนั้นให้เขาไปเที่ยว ใช่ ตีพี่สาวเขา คนก่อเหตุนี้นะ อ๋อเป็น อ่า

ก็รู้หมด ก็ตอนนี้เขาโอรสของ พี่ชายไป อืม อ๋อคนตาย

ก็เอารถไป อืม ซึ่งตอนนี้ไม่รู้

เคยทะเลาะกันเรื่องของที่ดินอะไรต่าง
แต่มันก็นานมาแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เป็นเจ้าของสวนยางพาราและเป็นนายจ้างของนายน้องและนายเอ
ซึ่งไปพบศพว่าตายอยู่หน้าบ้านหนึ่งคนแล้วก็ในบ้านอีกหนึ่งคน
นายบุญเลิศเชื่อว่าเป็นฝีมือในพันธุ์
นี่ก็เป็นคนที่สามแล้วนะครับ
ที่พุ่งเป้าไปที่ผู้ชายที่ชื่อพันธ์หรือประพันธ์

เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย นายบุญเลิศบอกว่านายพันธุ์มีสวนยางอยู่ใกล้
ข่มขู่ลูกน้องของเขาว่าจะเอาตำรวจมาจับบ้าง
มขู่จะเอาเงินบ้างแล้วก็หาเรื่อง
หาว่าคนงานของเขาเนี่ยและคนงานของน้องสาว
ขโมยขี้ยางแอบเอาไปขาย
อกจากนี้ที่บ้านพักของคนงานน้องสาว
ซึ่งเป็นชาวมอนอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
อย่างที่บอกว่ามีหมาถูกยิงตายด้วยหนึ่งตัว
ส่วนพ่อแม่ลูกนั้นก็หายตัวไปเลย
หลังจากที่เกิดเรื่องแต่เห็นว่าตอนนี้
รู้แล้วว่าปลอดภัยแล้ว ก็ค่อยโล่งอกหน่อย ค่ะ
ในกลุ่มพม่าด้วยกันเนี่ยเขาคุย ว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ย ว่าพม่าคนนี้ ที่ตัดของเขาอะ มีการขโมย
ขี้ยางขายอะไรต่ออะไรแต่ก็ก็ไม่ได้มีใครนั่นเพราะว่าไอ้ของมันนี้พม่าเอาไปขายนะเขาไม่ซื้อ ก็มีนายจ้างไปด้วย แต่ของ
พี่เองนี่คือแล้วแล้วคิดว่าเป็นยังไง ก็อาจจะแบบ ถูกเหมารวม ถูกเหมารวมเลยใช่ไหมเพราะอันนี้มุ่งหน้าเหมือนไปทางนู้นอยู่แล้ว
ใช่ ก็ก็เขาอาจจะแบบปิดปากหรืออะไรอาจจะเห็นอะไรอย่าง
คุณผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์อุกอาจ

เพราะว่าฆ่าสยองถึงสี่ศพ
โดยการยิงแล้วบางศพโดนเผา
แล้วไม่ใช่แค่คนนะฮะหมาเองก็โดนยิง

ล่าสุดมีรายงานว่าผู้ต้องสงสัย
คือนายประพันธ์อายุ สี่สิบสี่ ปี

และทำสวนยางในพื้นที่จุดที่เกิดเหตุ

โดยมีนายประยงอายุหกสิบเอ็ดหนึ่งในผู้ตาย

คนและอีกหนึ่งร่างคือร่างของหมานั้น
ต่อมาตำรวจรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ

และที่น่าสนใจคือรถที่เกิดอุบัติเหตุ
เป็นรถกระบะตอนครึ่งพลิกคว่ำ
ทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์สองศูนย์เจ็ดห้าจังหวัดชุมพร คุณคุณไหมครับ ค่ะ อืม
นี่คือทะเบียนรถที่ลูกชายของลุงประยงบอกว่าเขาเอากระบะของพ่อผมไปด้วย
แล้วบอกเลขทะเบียนได้แม่นเป๊ะข้อมูลตรงกันเลยครับกระบะคันนี้
กระบะคันนี้พลิกคว่ำอยู่บนถนนสุราษฎร์นครศรีธรรมราชในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานี
กระบะสีดำย้ำทะเบียนอีกครั้งบใบไม้ยอยักษ์สองศูนย์เจ็ดห้าจังหวัดชุมพร
สภาพหน้ารถและด้านซ้ายของรถมีร่องรอยพลิกคว่ำและจอดอยู่ที่บริเวณเลนขวาของถนน
ชิดข้างทางนะฮะสภาพ บุบบูบี้แบบนี้ ตรวจสอบรถคันนี้สภาพสีสภาพตัวรถและทะเบียนมันใช่
ชื่อผู้ครอบครองคือใครก็เป็นการยืนยันย้ำชัดว่าใช่รถของผู้ตายจริงๆด้วยครับ
ชื่อผู้ครอบครองคือนายประยงอายุ หกสิบเอ็ด ปีครับหนึ่งในผู้ตายที่โดนยิงตายที่สวนยางพารา
ในพื้นที่ชุมพร เจ้าหน้าที่มั่นใจเลย คนร้ายเนี่ยก่อเหตุเสร็จแล้วยิงตายสี่ศพ
เผาหนึ่งในนั้นด้วย ขับรถกระบะหลบหนีมาครับเอารถของหนึ่งในผู้ตายนั่นแหละขับ
หนีมามาที่สุราษฎร์แล้วมาเกิดอุบัติเหตุจากนั้นเขาทิ้งรถแล้วหนีต่อครับยังไม่รู้ว่า
หนีต่อด้วยวิธีการไหนอย่างไร ก่อนจะหลบหนีมีพยานเห็นว่า คือกู้ภัยเนี่ยช่วยออกมาจาก
นั้นคนร้ายอาศัยจังหวะหยิบปืนด้านหลังรถแล้ววิ่งเข้าไปในป่า คือหนีต่อโดยการ
วิ่งหนีเข้าไปในป่าครับพร้อมกับปืนตำรวจสันนิษฐานว่าเหตุการณ์น่าจะเกิด
ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเนื่องจากว่ารอยเลือดนั้นเริ่มแห้งเริ่มแข็งแล้ว
แล้วคนร้ายน่าจะมาก่อเหตุเพียงคนเดียวพร้อมกับลูกซองยาว เดินเข้าไปใน
พื้นที่บริเวณที่มันมีบ้านแล้วก็มีสวนยางพาราแล้วก็ใช้ปืนรัวยิงทั้ง
สี่ร่างฮะ แล้วก็มีน้องหมาด้วย ตำรวจเตรียมขออนุมัติหมายจับคนร้ายแล้วนะครับ
จะเร่งล่าตัวซึ่งเชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทันทีที่มีความคืบหน้าทางคดีจะรีบรายงานให้ทราบต่อไปครับ